ปัจจุบันนี้นะครับนักเตะไทยมีโอกาสไปค้าแข้งในญี่ปุ่นนะครับ
ที่เราทราบกันก็อย่างที่ทราบเลยนักเตะชุดใหญ่ทีมชาติไทยสามคน
สองคนแล้วก็ยังมีหลายคนครับที่พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเอง

ล่าสุดนะครับโครงการดีก็มีนะครับ
โดยการค้นหานักเตะไทยไปเล่นที่ญี่ปุ่น
โดยเฉพาะนักเตะในระแวกอาเซียนจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ที่จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สี่
ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทโมริชิตะยินตันจำกัด
โดยมีนักเตะรุ่นจิ๋วจาก ยี่สิบ สโมสรในชาติอาเซียน
รวมถึงสโมสรจากญี่ปุ่นเข้าร่วมการแข่งขัน
อดีตกัปตันทีมสโมสรกัมบะโอซาก้าของญี่ปุ่น
เล่าถึงวัตถุประสงค์ของฟุตบอลรายการนี้ว่า
ต้องการช่วยยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเยาวชนของไทย
และชาติอาเซียนให้มีโอกาสเติบโตเป็นนักเตะอาชีพ
ปีนี้จึงมุ่งเน้นที่จะหาเยาวชนฝีเท้าดี
บ่มเพาะศาสตร์ลูกหนังที่ประเทศญี่ปุ่น
กับสโมสรซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
เช่นเดียวกับนายยูจิโมริชิตะกรรมการผู้จัดการอาวุโส
บริษัทโมริชิตะยินตันจำกัด
ที่ต้องการสารฝันให้เยาวชนในชาติอาเซียน
จึงเข้ามาสนับสนุนฟุตบอลรายการนี้
เพื่อเปิดโอกาสให้กับเด็กทุกคน
หวังอยากเป็นนักเตะอาชีพในอนาคต
ด้านสองผู้เล่นที่สร้างผลงานยอดเยี่ยมในรายการนี้
อย่างณชนกกลิ่นหอมกองกลางจากชลบุรี เอฟ ซี
และธนกิจละออไขศูนย์หน้าของสโมสรบางกอกกราศ

กับสโมสรซานเฟชเช่ฮิโรชิมา
ทีมดังในเจลีกที่มีธีรสินแดงดา
กองหน้าทีมชาติไทยค้าแข้งอยู่
ทั้งคู่ยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้น
กับประสบการณ์ลูกหนังต่างแดนครั้งนี้
และจะพยายามเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด

หมายสูงสุดคือการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่
รู้สึกดีใจครับที่ได้ไปฝึก ฟุตบอลที่ประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็จะไปนู่นก็จะทำให้เต็มที่ครับ

แล้วก็เตรียมร่างกายเรื่องพวกเรื่องรูปร่างแล้วก็จิตใจครับ
เพราะว่าเราตัวเล็กเราจะไปชนกับใครมันก็ไม่ได้เปรียบแล้ว
ก็ต้องคิดไว้ก่อนออกบอลให้ไวครับ

แล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากครับที่ทำได้
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้ก็จะไป ดูเรื่องของทัศนคติของคนญี่ปุ่น
ของเด็กญี่ปุ่นว่าเขาเล่นเขาคิดยังไง
เขามีความอดทนขนาดไหน
เขาคิดก่อนทำหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
ก็จะไปเก็บประสบการณ์มาให้เยอะที่สุดครับผม

จะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอลไทยและอาเซียนได้อย่างแน่นอน

ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน